ตอนนี้ค่ะสถานการณ์การแพร่ระบาดของโควิด สิบเก้า เป็นเรื่องสำคัญมากนะคะ
เราได้เห็นมาตรการที่เข้มข้นมากขึ้นอย่างต่อเนื่อง
รัฐบาลบอกเลยว่าตอนนี้เนี่ยสุขภาพนำเสรีภาพ
มาตรการหลายอย่างอาจจะริดลอนสิทธิเสรีภาพแต่ก็ต้องปฏิบัติตาม

เก้า คือเมื่อคืนนี้มันมีประเด็นที่สนามบินสุวรรณภูมิ
คือวุ่นวายมากจนเกิดเป็นดราม่าเพราะว่ามีคนไทยที่เดินทางกลับมาจากหลาย ๆ ประเทศอะนะคะ
เอามายื่นเรียบร้อยแล้วแต่มันเกิดความวุ่นวายตรงที่ว่า
กลุ่มคนเหล่านี้จำเป็นจะต้องถูกนำไปกักตัวที่ฐานทัพเรือสัตหีบแล้วก็โรงแรมอีกสองแห่งในกรุงเทพ
ตามมาตรการของพรกรฉุกเฉินแต่เขาไม่ยอม
ใช่ค่ะคือในมุมของผู้โดยสารที่เดินทางกลับมาแล้วเขาโวยวายเจ้าหน้าที่
มุมหนึ่งเขาบอกว่าเขาไม่รู้ว่ามีมาตรการที่เข้มข้นมากยิ่งขึ้น
เป็นมาตรการในการชะลอการเดินทางเข้ามาในประเทศไทยตั้งแต่วันที่สองถึงสิบห้าเมษายน
เขาบอกว่าเขาไม่รู้ สองเขาบอกว่าเขารอนาน รออยู่แบบนี้ประมาณสี่ชั่วโมงค่ะ อืม
แล้วก็ไม่มีมาตรการที่ชัดเจนจากเจ้าหน้าที่ว่าจะยังไงจะพาเขาไปไหน
เขาพยายามจะเจรจาว่าขอไม่กักตัวตามสถานที่ที่รัฐบาลจัดให้ได้ไหม
เดี๋ยวจะไปกักตัวเองที่บ้าน มากัน หนึ่งร้อยห้าสิบแปด คนในส่วนของกลุ่มนี้นะคะ
แต่มีหกคนนะที่เขายอมกักตัวตามสถานที่ที่รัฐบาลจัดให้คือยอมตั้งแต่เมื่อคืนเลย
แต่ร้อยห้าสิบสองคนเนี่ยได้รับการปล่อยตัวกลับไป
ที่น่ากลัวกว่า หนึ่งร้อยห้าสิบสอง คนได้รับการปล่อยตัวก็คือ สาม ใน หนึ่งร้อยห้าสิบสอง มีไข้สูง

แล้วก็อาศัยช่วงชุลมุนเนี่ยค่ะคือหนีกลับบ้านไปด้วยเลย
อันนี้เป็นคำถามที่สังคมตั้งคำถามเยอะมาก
ตั้งคำถามทั้งจากกลุ่มประชาชนที่เดินทางกลับเข้ามาในประเทศว่า
ทำไมคุณถึงไม่ให้ความร่วมมือกับภาครัฐ
ตั้งคำถามกับเจ้าหน้าที่ว่าแล้วคุณปล่อยคนเหล่านี้กลับไปได้ยังไง
คือพอล็อตนี้เข้ามาถึงตอนเย็นวันที่สามใช่ไหมคะ
ล็อตนี้๑๕๓คนได้กลับบ้าน
อีกล็อตหนึ่งที่เครื่องลงตอนประมาณสักสองทุ่ม
เป็นต้นไปไม่มีใครได้กลับบ้าน
ทุกคนก็คือต้องเข้าสถานที่กักตัวที่รัฐบาลจัดเอาไว้ให้นะคะ
ซึ่งจริงแล้วเนี่ยเรื่องนี้เขาก็บอกว่า
นายกพอรู้เรื่องปุ๊บเนี่ยสั่งยกเลิกไม่ให้ไฟล์บินบินเข้าประเทศไทยเลยนะคะ
จนถึงวันที่สี่ สามวันอะ
แล้วก็มีการเรียกประชุมด่วนเช้าวันนี้ด้วย
ขีดเส้นตายว่าหกโมงเย็นวันนี้
คนที่กลับบ้านไปกักตัวเองต้องมารายงานตัว
แต่ล่าสุดเท่าที่ดูจำนวนแล้วยังไม่ครบเลยนะคะ
เล่าให้คุณผู้ชมฟังก่อนค่ะกลุ่มคนตามคลิปที่เห็นอยู่นี้นะคะ
คือกลุ่มคนที่เดินทางกลับมาจากกาต้าสิงคโปร์แล้วก็ญี่ปุ่น
ซึ่งบางส่วนเป็นคนที่มาจากสหรัฐอเมริกา
แล้วไปต่อเครื่องที่ญี่ปุ่นก่อนที่จะมาลงที่สนามบินสุวรรณภูมิ
ช่วงเย็นวันที่สามเมษายนนะคะ
เป็นนักศึกษาเป็นนักเรียนแลกเปลี่ยนค่ะ
เราทำภาพจำลองให้คุณผู้ชมได้ดูกันนะคะว่า
พอลงจากเครื่องผ่านด่านตรวจคนเข้าเมืองมาแล้วเนี่ย
เจ้าหน้าที่เขาก็มีการแจ้งกับทุกคนที่เดินทางกลับมาว่า
คุณทุกคนต้องถูกนำไปกักตัว สิบสี่ วันในสถานที่ที่รัฐจัดให้
ก็คือฐานทัพเรือสัตหีบแล้วก็โรงแรมอีกสองแห่งในกรุงเทพ
เป็นไปตามพรกรฉุกเฉินที่นายกได้ประกาศออกมา
ทำให้กลุ่มคนเหล่านี้ที่เพิ่งเดินทางกลับมาไม่พอใจค่ะ
ไม่ยอมเดินทางไปกับเจ้าหน้าที่ด้วย
เขามีเหตุผลบอกว่าก็ในเมื่อเขามีใบรับรองแพทย์แล้ว
ไหนคุณกำหนดเอาไว้ไม่ใช่เหรอว่าถ้าคุณมีใบรับรองแพทย์ภายในเจ็ดสิบสองชั่วโมง
เขาก็เลยบอกว่าเขาจะไม่ไปกักตัว
และที่สำคัญอีกหนึ่งเหตุผลที่เขาให้ก็คือว่า
เขาไม่รู้ประกาศเรื่องนี้มาก่อนเลย
ต้องไปกักตัวในสถานที่ที่รัฐจัดให้

จนกระทั่งคือจุดที่อยู่ตรงนี้เป็นเจ้าหน้าที่ของทางสนามบิน
แล้วก็เป็นเจ้าหน้าที่ของสาธารณสุขกรมควบคุมโรคอะไรแบบนี้นะคะ
จนกระทั่งมีนายทหารชั้นผู้ใหญ่ค่ะระดับนายพลเข้ามาเจรจา
บอกว่าคำสั่งกักตัวนี้มันเป็นช่วงรอยต่อของเวลาพอดี
เพราะว่ารัฐเพิ่งจะประกาศให้คนไทยในต่างประเทศ

ก็ขอให้ทุกคนให้ความร่วมมือแล้วก็ยอมรับตามประกาศด้วย

เสียงคนที่แบบอยู่รออยู่ตรงนี้ที่เดินทางลงมาเนี่ย
โหร้องเลยบอกว่าอุ้ยอะไรแบบไม่เอา
ก็คือปฏิเสธจะไม่ให้ความร่วมมือนะคะ
สุดท้ายแล้วค่ะเขาก็ยังคงยืนยันคำเดิมว่าเขามีใบรับรองแพทย์แล้ว

อะแล้วอย่างนี้กัปตันแอร์โฮสเตจที่เดินทางกลับมาเที่ยวบินเดียวกันอะ
ทำไมไม่ไปกักตัวที่สถานที่ที่รัฐจัดให้เหมือนกันล่ะ

เจรจากันอยู่พักใหญ่สุดท้ายค่ะ
เป็นทางออกที่หลายคนไม่ค่อยพอใจ
แม้กระทั่งเจ้าหน้าที่ของสาธารณสุขเองนะคะ
ก็คือยอมให้กลุ่มคนหนึ่งร้อยห้าสิบสองคนที่ไม่ได้ให้ความร่วมมือนี้

ให้คุณผู้ชมได้ฟังช่วงที่เขาพูดคุยเจรจากันหน่อย
แล้วทำไมแอร์โฮสเตสไม่โดนอะ ทุกคนมีใบแพทย์มาเจ็ดสองชั่วโมงและเราได้ยื่นเรื่องกลับมาคือได้ผ่านขั้นตอนของ
ขอให้ทุกคนผ่านจุดนี้ไปแล้วปุ๊บ
รับผิดชอบในการเดินทางด้วยตัวเอง
หากมีปัญหาในเรื่องของเคอร์ฟิว
ทุกคนมีเอกสารอะไรอยู่ในมือให้เก็บเอาไว้

ตามเอกสารของทางราชการที่มีอยู่ในมือ
ทั้งที่ท่านได้มาจากต่างประเทศ
ทั้งท่านที่มีอยู่ในแล้วที่มีอยู่ในประเทศไทย
ที่สามารถบอกเจ้าหน้าที่ได้ว่าท่านคือคนไทย

ท่านมีความปลอดภัยในเรื่องของโรคหรือส่วนอื่น

สิ่งที่พวกท่านขอร้องมา
จบแค่นี้
คนรับทราบนะครับ ครับ ถ้ารับทราบเข้าแถวเรียบร้อย ให้

หลายคนก็ตกใจ
ตกใจกับทั้งพฤติกรรมของคนกลุ่มนี้ที่พูดเสียงดังชัดเจนเลยบอกว่า

คือจริงแล้วคือคุณต้องรับผิดชอบต่อสังคมส่วนรวมนะคะ

ตรการอะไรก็ออกข่าวนำเสนอข่าวอย่างต่อเนื่อง
คุณก็ต้องรับรู้ข้อมูลข่าวสารอยู่แล้ว
ก่อนที่จะเดินทางเข้ามาในประเทศไทย
คือมาตรการเบื้องต้นเนี่ยก็คือถ้าเป็นชาวต่างชาติ
ต้องมีใบรับรองแพทย์
หมายความว่าต้องไปตรวจโควิดสิบเก้านะ
ต้องไม่เป็นโควิดสิบเก้าบวกกับมีประกัน

แล้วก็มีหนังสือรับรองของสถานทูตหรือสถานกงศูนย์
และถ้ามาถึงคุณก็ต้องปฏิบัติตาม

คือต่อให้คุณรู้ก่อนล่วงหน้าหรือไม่รู้ก็ตาม
แต่เมื่อคุณเหยียบเข้ามาแล้วแล้วนะตอนนี้

เราก็ต้องปฏิบัติตามในช่วงเวลาสถานการณ์ฉุกเฉินแบบนี้
แต่ผลที่ออกมาก็อย่างที่คุณผู้ชมเห็นเนี่ยแหละค่ะ
สุดท้าย หนึ่งร้อยห้าสิบสอง คนได้กลับบ้าน
และอย่างที่ดิฉันบอกว่าที่น่ากลัวกว่าได้กลับบ้านก็คือว่า
ในหนึ่งร้อยห้าสิบสองคนที่เดินทางมาจากสหรัฐอเมริกาและญี่ปุ่น

นี่คือกลุ่มคนที่ต้องโดนกักตัวอย่างเคร่งครัดที่สุด
แต่กลายเป็นว่าสามคนนี้อาศัยช่วงเวลาชุลมุน
เดินทางออกจากสนามบินไปเลยค่ะ
เครื่องลงช่วงเย็นกว่าเหตุการณ์จะจบสงบลงได้
ประมาณสักสามทุ่มได้นะคะ
ปฏิบัติการภาวะฉุกเฉินท่าอากาศยานสุวรรณภูมิ
เขามีการปรับแผนการทำงานใหม่ทันทีเลย
เพราะว่ามันยังคงมีอีกหลายไฟล์ทที่กำลังจะลงเครื่องมา
กลุ่มคนไทยอีกสองร้อยกว่าคนที่เดินทางมาจากเกาหลีใต้
มาถึงสนามบินสุวรรณภูมิตอนสามทุ่มสี่สิบเจ็ดนาที
ส่วนใหญ่เป็นคนไทยที่ไปทำงานแล้วก็ไปเรียนหนังสือที่อเมริกานะคะ

แล้วก็พาคนไทยกลุ่มนี้เดินทางไปกักตัวที่ฐานทัพเรือสัตหีบ

ใช้เวลาประมาณกว่าสามชั่วโมงถึงจะระบายคนได้เสร็จ
มีตำรวจชุดควบคุมฝูงชนจากกองบัญชาการตำรวจภูทรภาคหนึ่งหนึ่งกองร้อย
มีเจ้าหน้าที่ตมคอยคุมแถวป้องกันการหลบหนี
ซึ่งกลุ่มคนไทยที่เดินทางมาช่วงเวลาประมาณเกือบสี่ทุ่มเนี่ย
ก็ขึ้นรถทั้งหมดหกคันนะคะ
ไปในเวลาประมาณสักเที่ยงคืนได้
ความวุ่นวายนี้ค่ะทำให้สำนักการบินพลเรือนแห่งประเทศไทยต้องออกประกาศด่วน
ห้ามทุกเที่ยวบินเดินทางเข้าไทยชั่วคราวสามวัน
ตั้งแต่วันที่สี่จนถึงหกเมษายนนะคะ
อย่างที่บอกค่ะว่าหนึ่งร้อยห้าสิบแปดคนไทยเที่ยวที่ได้กลับบ้านเนี่ย
มาจากญี่ปุ่นมากที่สุด
ซึ่งเป็นประเทศกลุ่มเสี่ยง

จำนวนกี่คนที่เดินทางมาจากสนามบินที่ไหนอย่างไรบ้าง

แล้วในหนึ่งร้อยห้าสิบสองคนที่ได้กลับบ้าน

อยู่กระจายกันไปทั่วประเทศไทยอะค่ะ

มีอยู่ที่กรุงเทพประมาณสี่สิบห้าคน
รองลงมาก็คือปริมณฑลนะคะนนทบุรีปทุมธานีชนบุรีสมุทรปราการ
แล้วก็ ปริมณฑลใกล้กับกรุงเทพนี่แหละค่ะ
รวมอย่างที่ที่เราขึ้นให้มีอุบลราชธานีด้วยนะคะ
บางคนที่ได้รับการปล่อยตัวมาก็ยังไม่ได้เดินทางกลับภูมิลำเนาทันที
ก็ยังคงอยู่ที่กรุงเทพมหานครอยู่
ทีนี้มันเลยเกิดดราม่าขึ้นว่าอ้าวไฟล์ทนั้นได้กลับ
แล้วทำไมไฟล์ทหลังจากนั้นโดนกักล่ะ
ทำไมมันสองมาตรฐานอะ
ทำไมคุณเคร่งครัดกับไฟล์ทเราแต่ว่าคุณปล่อยไฟล์ทก่อนหน้าเราไปได้ยังไง
มันเลยมีการดราม่ากันยกใหญ่แล้วก็มีการโพสต์ขอความเป็นธรรม
ในเฟซบุ๊กในทวิตเตอร์ในสื่อออนไลน์นะคะ
มีผู้ใช้เฟซบุ๊คคนนึงเขาเล่าเหตุการณ์ระหว่างที่เขาต้องเดินทางไปกักตัวที่สัตหีบกับเจ้าหน้าที่
เขาบอกว่ามีคนลงไปประท้วงด้วยเพราะว่าอีกไฟล์ทหนึ่งได้กลับบ้าน
คือแบบจอดตายอยู่แบบไม่รู้ว่าจะยังไงเนี่ยที่เขาเขียนเอาไว้นะคะ
เขาบอกเขาอยู่ในรถก็ยอมกักตัวแหละแต่ก็งงว่าจะเอาไงกันแน่
ฝากถึงคนที่ได้กลับบ้านไปไฟล์ทก่อนหน้าผมกันแล้วกันนะว่า
กลับไปแล้วกักตัวด้วยอย่าออกมาช่วยกันหน่อย
โดนหลอกแล้วก็ไม่พอใจ
ผมเห็นด้วยกับการกักตัวนะ คือก็ไม่ได้อะไร
แต่ว่าแค่รู้สึกว่ามันไม่ชัดเจนมาตั้งแต่ต้นเพราะว่า
พี่เจ้าหน้าที่ก็เหมือนกับ เหมือนหลอกให้คนขึ้นรถอะ แล้วก็แบบบอกว่าจะได้กลับบ้าน
แล้วคนก็ไม่พอใจกันที่โดนหลอกแล้วก็ไม่พอใจอีกอันหนึ่งก็คือ
ไฟล์ไฟล์หนึ่งที่ลงทีหลังเนี่ยได้กลับได้เขาได้กลับบ้านกัน
แต่ว่าเราอยู่ในรถกันหกคันเราต้องไปสัตหีบ
อันนี้คือสภาพแวดล้อม
อันนี้คือคนที่ลงไปข้างล่าง
เราก็ประท้วงกันกับพี่เจ้าหน้าที่ตำรวจว่าแบบเฮ้ยมันไม่แฟร์
ที่ที่อีกไฟล์หนึ่งได้กลับบ้านแล้วทำไมเรามาทำอะไรที่นี่
นี่แหละค่ะซึ่งเรื่องนี้นายกรัฐมนตรีเองก็ไม่ได้นิ่งนอนใจ
จากพลเอกประยุจันทร์โอชานายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหม
ขอกำลังทหารและตำรวจตามตัวผู้ที่หลบหนีการกักตัวทั้งหมด
คือต้องทำความเข้าใจก่อนนะคะว่าคนไทยที่เดินทางเข้ามาในประเทศไทยได้
ไม่ได้เป็นการตรวจเชื้อโควิดสิบเก้า
แค่ตรวจว่าคุณไม่มีไข้สุขภาพคุณแข็งแรงพอ
ที่คุณจะขึ้นเครื่องบินเดินทางกลับมาในประเทศไทย

การถือใบนี้เดินทางเข้ามาในเมืองไทย
ไม่ได้หมายความว่าคุณไม่ติดโควิดสิบเก้า
คือมันเป็นใบที่ให้คุณเดินทางได้
แต่ก็ไม่ได้บอกนะคะว่าใบนี้จะทำให้คุณกลับบ้านได้เลย

คือทางเจ้าหน้าที่เนี่ยเขาบอกว่าในมุมเจ้าหน้าที่เอง
ยอมรับว่ามาตรการอาจจะไม่ ไม่เป็นระบบระเบียบเท่าที่ควร
เพราะว่าคำว่าชะลอการเดินทางเข้าประเทศ

แล้วมันอาจจะเป็นช่วงคาบเกี่ยวช่วงช่องว่าง

ในส่วนของคำชี้แจงที่เออล่าช้าต้องยืนรออธิบายกันสี่ชั่วโมง
เรื่องของรถที่จะพาไปสถานที่กักตัว

แต่มุมของคนไทยที่เข้ามาในเมืองไทย

เพราะปัญหาคือถ้าคุณกลับบ้านไป
คนที่อยู่ที่บ้านคุณพ่อแม่พี่น้องคุณเนี่ย

กลายเป็นเขาจะต้องกักตัวสิบสี่วันไปด้วยนะคะวันนี้เนี่ยค่ะ
ทางโฆษกศูนย์บริหารสถานการณ์โควิด สิบเก้า ก็ได้มีการออกมาแถลงนะคะคือแถลงชัดมากบอกว่ากลุ่มบุคคลเหล่านี้ ที่ปล่อยกลับไปเนี่ยโอเคหนึ่งเป็นความบกพร่องของเจ้าหน้าที่ด้วยส่วนหนึ่ง

แต่หกคนแรกที่เขายอมกักตัวตามสถานที่ที่รัฐบาลกำหนด

แต่อีก๑๕๒คนที่ถูกปล่อยกลับไป
ที่เป็นความละเลยบกพร่องของเจ้าหน้าที่เองด้วยเนี่ยนะ

เขามีสถานที่บอกชัดเจนว่ามารายงานตัวได้ที่ไหน

คือทางในแพทย์ทวีสินวิศนุโยธิน
โศกศูนย์บริหารสถานการณ์การแพร่ระบาดของโควิด สิบเก้า
เขาบอกเลยว่าหกโมงเย็นคุณต้องมา

ให้มารายงานตัวที่ศูนย์ปฏิบัติการฉุกเฉินสนามบินสุวรรณภูมิ
เขาให้หมายเลขโทรศัพท์เอาไว้เสร็จสับ

รายงานตัวที่ศูนย์ดำรงธรรมจังหวัด

เขาก็จะพาคุณไปกักตัว
แต่ถ้าคุณไม่มารายงานตัว
ภายในหกโมงเย็นคุณมีความผิดนะ

เดี๋ยวลองฟังในแพทย์ทวีสินนะคะ
เราจัดพื้นที่ให้อยู่ที่โรงแรมแห่งหนึ่งในกรุงเทพมหานคร
ต้องการความร่วมมือของท่านเป็นอย่างยิ่ง
แต่ปรากฏว่าท่านไม่ได้รับ เอ่อเราไม่ได้รับความร่วมมือของท่าน
นะครับ ก็ทำให้เราต้อง ตามท่านนะครับวันนี้
คำสั่งการของท่านประธานและที่ประชุมวันนี้บอกว่า
กลุ่มที่สอง มีพื้นที่ ภูมิลำเนาอยู่ที่ต่างจังหวัด

หากท่านเดินทางไปถึงต่างจังหวัดแล้ว
ให้ท่านติดต่อไปยังศูนย์ดำรงธรรมจังหวัด
ณ ศาลากลางจังหวัดทุกแห่ง
ภายในเวลา สิบแปดนาฬิกาวันนี้

ภายในเวลา สิบแปดนาฬิกาวันนี้
ในตาม พระราชกำหนดหรือข้อกำหนดนี้
ท่านต้องดำเนินการทางตามกฎหมาย
หากท่านไม่ทำตามกฎหมาย ถือว่าจะมีโทษ
ซึ่งทางเจ้าหน้าที่ทั้งหลายสามารถที่จะลงโทษท่านได้
อืมคือมุมหนึ่งอย่างที่บอกค่ะว่าเจ้าหน้าที่ที่ปล่อยตัวกลับไปเนี่ย
เจ้าหน้าที่คนนี้ก็ถูกเรียกตัว

ถูกสั่งห้ามปฏิบัติงานที่สนามบินสุวรรณภูมิแล้ว
ค่ะ คนที่ได้รับการปล่อยตัวไปเนี่ยนะเขาก็อนุโลมแล้วไง
ว่าหกโมงเย็นวันนี้คุณรีบมารายงานตัวนะ
เพราะการที่คุณได้กลับบ้านไปส่วนหนึ่งเป็นความบกพร่องของเจ้าหน้าที่เอง

แต่อย่างที่คุณอรัชพรเล่าไปก็มีบางคนที่อาศัยช่วงชุลมุน
อืมหนีออกมาหลบออกมามันก็มีไง
ทีนี้ค่ะในแพทย์ทวีสินก็เลยบอกว่าต้องตามตัวต้องตามตัวจริง
คือตอนแถลงข่าวเนี่ยค่ะนักข่าวถามถามคุณหมอทวีสินว่า
คือมันมีรายงานข่าวว่านายกรัฐมนตรีสั่งการให้ทหารตำรวจตามไปเลย
ค่ะรายชื่อร้อยห้าสิบสองคน ตามเดี๋ยวนั้นน่ะ
อยู่ที่ไหนตามไปเลยตามภูมิลำเนาเนี่ยตามตัวกลับมาจริงไหม
มีคำสั่งขนาดนั้นจริงไหมนายแพทย์ทวีสินบอกว่าจริงอืม
แบบนั้นเลยเดี๋ยวลองฟังดูค่ะ ท่านสั่งการจริงครับ
เมื่อเช้านี้มีทั้งทหารมีทั้งพลเรือนมาประชุมกันโดยเร่งด่วนเพื่อที่จะสร้างมาตรการนี้
ให้ความมั่นใจกับพี่น้องประชาชนว่าเราเข้มแข็งเอาจริงเอาจัง
ไม่ยอมแม้กระทั่งสิ่งที่จะเกิดขึ้นและทำให้เกิดการละเมิดกฎระเบียบที่เรามีอยู่นะครับ
และขณะเดียวกันตำรวจก็ถูกสั่งการเช่นเดียวกันครับ
เมื่อเช้านี้ท่านเลขาสมชนะครับก็บอกว่าตำรวจต้องติดตามได้ทุกคน
แล้วก็ถ้าไม่มามีความผิดนะครับแต่อย่างไรก็ตามแต่
และก็หน่วยงานความมั่นคงทั้งหลาย ร่วมมือผนึกกำลังกันทำงานนี้
และท่านก็ไม่ได้ทำเพื่อตัวท่านเองฮะท่านยังทำเพื่อประเทศชาติด้วย
เพราะว่าตัวเลขทั้งหลายที่เพิ่มขึ้นมา
เกิดจากกลุ่มคนที่เดินทางมาจากต่างประเทศทั้งสิ้นครับ
แต่ก็ต้องบอกว่าเขาก็มารายงานตัวกันนะ

บรรยากาศที่ศูนย์ปฏิบัติการฉุกเฉินที่สนามบินสุวรรณภูมิ
เขาก็ทยอยมารายงานตัวกันนะคะ
ที่จุดลงทะเบียนอาคารผู้โดยสารขาออกประตูเก้า
ซึ่งก็มีเจ้าหน้าที่กระทรวงสาธารณสุข

ก็รออยู่ตรงนี้บันทึกรายชื่อ
แล้วก็นำตัวขึ้นรถไปกักตัวที่โรงแรมใกล้เคียงนะคะ
ช่วงของการรายงานตัวมีผู้ปกครองของผู้หญิงคนนึงค่ะ

แล้วก็ต่อว่าเจ้าหน้าที่ไม่พอใจเพราะรู้ว่าสถานที่กักตัวต้องอยู่รวมกันในห้องสามคน
เจ้าหน้าที่ก็เลยชี้แจงว่ามันแล้วแต่เดี๋ยวเขาจะจัดสรรให้บางห้องคนเดียวบางห้องสองคนบางห้องสามคน
แต่เขาดูมาตรการที่มันปลอดภัยนะคะแต่ผู้ปกครองรายนี้เขาบอกว่าขอความเป็นธรรมด้วย
ขอความเป็นธรรมกับคนที่เขาไม่ยอมกักตัวตั้งแต่เมื่อคืนนี้หน่อยที่เขาไม่ยอมกันเนี่ยเพราะเจ้าหน้าที่ชี้แจงไม่ชัดเจน
ใช้เวลานานแล้วเจ้าหน้าที่ก็อนุญาตให้กลับบ้านได้เขาก็เลยกลับกันไปเขาไม่ได้หนีกลับเดี๋ยวลองฟังดูนะคะ
คอยอยู่ในสนามบินฮาเนดะ ยี่สิบ ชั่วโมง รวมแล้วจากอเมริกาถึงเมืองไทย สี่สิบ ชั่วโมง มาติดอยู่ที่นี่อีก ห้า ชั่วโมง
คุณแม่ได้กลับบ้านสามทุ่มครึ่งคุณเห็นข่าวไหมที่เขาพูดนะคะเขาบอกว่าให้กลับ ใช่ไหมคะให้กลับไปกักตัวเองนู่นนี่นั่น
ทหารเนี่ยอยู่เต็มถามว่ามีใครออกมาได้เป็นคุณคุณกล้าออกไหมคะและน้องอายุสิบเจ็ดไม่ได้ผิดกฎหมายอะไรเลย
เป็นเด็กนักเรียนแลกเปลี่ยน เป็นเด็กนักเรียนแลกเปลี่ยนถามว่าเขาจะเอาอนาคตไปเพื่อจะมาอย่างนี้หรอเขารู้ว่าเขาต้องกลับบ้านแม่คอยอยู่
แล้วคุณแม่เนี่ยสามารถผู้หญิงตัวเล็กตัวแค่นี้ไม่มีอะไรไม่มีใครรู้จัก สามารถจะเดินไปดึงลูกแล้วกลับบ้านได้ไหม
ถ้าคุณแม่ทำอย่างนั้นถามว่าจะมีใครมาล็อกตัวคุณแม่ไหม
ก็เข้าใจในมุมคุณแม่แต่ว่าในโลกโซเชียลเขาก็บอกว่าต้องขออนุญาตคุณแม่นะ
ก็หนึ่งร้อยห้าสิบสองคนที่เจ้าหน้าที่เขาต้องยอมปล่อยออกไปก็เพราะว่าเขาโวยวาย
เพราะว่าคุณไม่ยอมประท้วงอารวาสไม่ยอมไปไงไม่ยอมให้ความร่วมมือเขาก็เลย ก็ต้องปล่อยหรือยัง
ต้องดูทั้งสองประเด็นนะครับคือคุณแม่เนี่ยอาจจะไม่พอใจในแง่ที่บอกว่าลูกหนีการกักตัว
ส่วนคนที่หนีเนี่ยคือคนมีไข้สามคน
ใช่คือไม่ให้ความร่วมมือตั้งแต่ต้น
จนเขาก็ยอมปล่อยออกไปเนี่ยนะคะ

คือมีการแถลงข่าวเรื่องร่วมกันนะคะ

ส่วนที่เกี่ยวข้องกับความมั่นคง
ก็บอกว่าจะดำเนินการทุกอย่างตามมาตรฐานนะคะ

ขั้นตอนผู้โดยสารก็รอนาน
หมวดหมู่เพื่อจะพาไปสถานกักตัวเนี่ย
คือเจ้าหน้าที่เขาก็ยอมรับว่าส่วนหนึ่งเป็นความล่าช้าของเจ้าหน้าที่ด้วย
พลตำรวจโทสมพงษ์ชิงดวงผู้บัญชาการสำนักงานตรวจคนเข้าเมืองก็บอกว่า
เดี๋ยวถ้าใครที่ยังไม่มารายงานตัวนะคะ
ก็เตรียมจะมีการเปิดเผยรายชื่อคนที่ไม่มารายงานตัว
ให้สังคมรับรู้แล้วก็จะต้องถูกดำเนินคดี

โทษคือจำคุกไม่เกินสองปี
ปรับไม่เกินสี่หมื่นบาทหรือทั้งจำทั้งปรับ
และพรบโรคติดต่อด้วยนะคะ

ปรับไม่เกินหนึ่งแสนบาทหรือทั้งจำทั้งปรับ
เพราะถือว่าคุณไม่มีความรับผิดชอบต่อสังคม
ไม่เห็นแก่ตัวนะครับ เราแต่หวังด
นะครับ เขามาเนี่ยเขาบอกว่าเขาผ่านจากตรวจโรค
จากต้นทาง เขาไปตรวจใบแพทย์เขา
เข้ามาสนามบินเข้าไปเข้าห้องน้ำไปแตะอะไรบ้างก็
ไม่รู้ขึ้นเครื่องเท่าไหร่ก็ไม่รู้นั่งเครื่องหกชั่วโมง
แล้วมาเข้าห้องน้ำในนี้อีกเราไม่รู้ติดเมื่อไหร่แล้ว
กลับไปบ้านถ้ามีบ้านสิบคนก็ต้องติดสิบคนก็
ไปขยายเหมือนสนามสนามมวยเห็นไหมมันมัน
ขยาย เพราะนั้นทางการเราหวังดีแล้วเราไม่ได้จับกุม
ไม่ได้ขังให้อยู่สบายเล่นเน็ตก็ได้อะไรก็ได้
ได้และแถมมีคุณหมอดูแลรักษา ตรวจร่างกาย
เพราะฉะนั้นเป็นมาตรการของทางรัฐบาล ที่ต้องการ
สร้างตรงนี้ทำตรงนี้นะครับเพื่อพี่น้องประชาชน
เพื่อต้องหยุดยั้งมันให้ได้ บอกว่าวันนี้ถ้าหกโมง
เย็นนะครับ คนที่ออกไปร้อย
แปด คนทราบว่าขณะนี้มา สี่สิบ คน
ถ้าหกโมงเย็นไม่มาครับเราจะดำเนินการตามกฎหมาย
แล้วผมจะเปิดเผยรายชื่อผู้โดยสาร
เพื่อให้สังคมรับรู้ว่าคุณไม่มีความรับผิดชอบต่อสังคม

เรื่องนี้ต้องเด็ดขาดครับเพราะว่ามันไปแพร่ขยาย
ทีนี้ค่ะในแพทย์สุวรรณชัยวัฒนายิ่งเจริญชัยอธิบดีกรมควบคุมโรคบอกว่า
ผู้โดยสารสามคนที่อาศัยช่วงชุลมุนแล้วหลบหนีไป

ตอนนี้บางคนติดต่อกลับเข้ามาแล้ว

ส่วนคนที่ยังไม่ติดต่อเข้ามา
ต้องย้ำเลยว่าคุณสร้างความเดือดร้อนนะสร้างความ
เดือดร้อนให้กับคนใกล้ชิดของคุณเองด้วยนะ คุณสร้างความเดือดร้อนให้กับสังคมและคุณทำผิดกฎหมายอยู่นะคะ ค่ะ
ยืนยันเลยว่าคนที่ถูกกักตัว

เจ้าหน้าที่เขาดูอยู่ค่ะ
ถึงแม้ว่าบางห้องอยู่รวมกันสามคน
แต่เจ้าหน้าที่เขามีมาตรการเขาเว้นระยะห่างให้
เขาแจ้งหมดว่าคุณต้องปฏิบัติตัวอย่างไร
มาตรฐานเนี่ยห้องหนึ่งเขาให้อยู่สองถึงสามคน
เป็นมาตรฐานเดียวกันกับที่เคยดูแลคนไทย
ที่กลับมาจากเมืองอูฮันประเทศจีนจำได้ไหมคะ
ช่วงแรกแรกเลยเขาปฏิบัติการเหมือนกันค่ะ

ถ้าคุณอยู่ในพื้นที่กักตัวที่ภาครัฐ
ดำเนินการให้จัดให้เนี่ยนะคุณปลอดภัย

ตรงนี้ค่ะเป็นหนึ่งในสถานที่กักตัวที่ภาครัฐจัดให้นะคะ
ตั้งแต่เช้าก็มีทหารตำรวจ
เจ้าหน้าที่กรมควบคุมโรคกระทรวงสาธารณสุข
เขาก็ดูแลคนที่เข้าไปกักตัวที่นี่
ผู้จัดการโรงแรมบอกว่าเบื้องต้น
สิบ คน ถูกคัดกรองโรคแล้วไม่มีอาการอะไรถ้ามีไข้เขาส่งตัวไปโรงพยาบาลให้ทันทีนะคะ ตั้งแต่ที่สุวรรณภูมิไม่ได้มีการนำตัวมาที่นี่
แต่โรงแรมนี้เขาเตรียมรองรับคนไทยหนึ่งร้อยสามสิบคน
ช่วงบ่ายมีคนไทยที่กลับจากต่างประเทศ
ก็เริ่มนำสัมภาระทยอยไปรายงานตัว
โดยไม่ผ่านศูนย์ที่สุวรรณภูมิก็มีนะคะ
คือไปตรงเลยที่โรงแรมที่เจ้าหน้าที่ชี้แจงว่า
เป็นสถานที่กักตัวของทางภาครัฐนะคะก็มีรถตู้ไปส่งบ้าง
รถส่วนตัวไปส่งบ้างนี่นะคะแต่โรงแรมบอกว่า
พอเข้าไปในพื้นที่โรงแรมเขาคัดกรองนะคะ
แล้วก็พาขึ้นห้องพักเพื่อกักตัวใครไม่มีส่วนเกี่ยวข้อง
เขาไม่อนุญาตให้เข้าไปด้วยนะคะพ่อแม่ผู้ปกครองอะไรก็ตามแต่
เขาไม่อนุญาตให้เข้าไปด้วยทีนี้ค่ะหกโมงเย็นปุ๊บ
ครบกำหนดแล้วนะคะที่บอกว่าคนที่กลับบ้านไป
จากสนามบินสุวรรณภูมิเมื่อวานให้มารายงานตัว
ตัวเลขคนที่มารายงานตัวเป็นแบบนี้ค่ะคุณผู้ชมส่งข้อความมาถามว่า
ตกลงแล้วเขากลับมารายงานตัวกันกี่คนเนี่ย
คนที่ออกไปได้เนี่ยพลตำรวจรีสุรพงษ์ชัยจันทร์
บังคับการสำนักงานตรวจคนเข้าเมืองสองบอกว่า
คนที่มารายงานตัวในกรุงเทพ ร้อยสามคนค่ะ
รายงานตัวที่สุวรรณภูมิหกสิบเจ็ดคนนะคะไปรายงานตัวที่โรงแรม
เอลิแกนโดยตรงเลยไม่ผ่านสุวรรณภูมิ อีกสามสิบหกคนค่ะ
ส่วนตัวเลขทางต่างจังหวัดตอนนี้ยังไม่มีตัวเลขมานะคะ
ต้องรอทางกระทรวงมหาดไทยรวบรวมถึงจะสรุปได้ว่า
ในต่างจังหวัดรายงานตัวเท่าไหร่
ดังนั้นณตอนนี้ จากหนึ่งร้อยห้าสิบสองคนมารายงานตัวในกรุงเทพหนึ่งร้อยสามคนค่ะ
ดังนั้นคนที่ยังไม่มารายงานตัวเตรียมตัวได้เลย
ดำเนินการตามขั้นตอนของกฎหมายนะคะ
นายเชิดเกียรติอัฐากรอธิบดีกรมสารนิเทศและโฆษกระทรวงการต่างประเทศ
ออกมาบอกว่าคือกระทรวงการต่างประเทศ
ฝ่าฝืนคำสั่งนายกรัฐมนตรีนะ
เรื่องของการชะลอการเดินทางเข้ามาในบ้านเรา
คือนายกรัฐมนตรีประกาศชะลอเนี่ยคือชะลอตั้งแต่ สองถึงสิบห้า เมษายน
ในวันที่สองเมษายนสถานเอกอัครราชทูตและสถานกงศูนย์ใหญ่ของไทย
เขาก็หยุดรับลงทะเบียนออกหนังสือรับรองการเดินทางกลับทุกช่องทางแล้ว
แล้วก็ยังเคร่งครัดให้แล้วว่าคนไทยที่จะกลับมาเมืองไทยเนี่ย
คือทางกระทรวงการต่างประเทศบอกว่าไม่ได้ฝ่าฝืนคำสั่งนายกไม่ได้ละเลย
เมษายนชะลอการเดินทางเนี่ยอันนี้เข้าใจ
แต่กลุ่มผู้โดยสารที่เดินทางมาเป็นกลุ่มผู้โดยสารที่เดินทางมาในช่วงรอยต่อ
เพราะว่ามีการออกหนังสือรับรองไปก่อนหน้านี้แล้วก่อนที่จะมีการชะลอการเดินทางแล้ว
สถานทูตก็บอกแล้วว่าได้ชี้แจงกับคนไทยแล้วด้วยนะ
ถ้าคุณกลับมาตอนนี้คือช่วงชะลอการเดินทางคุณต้องถูกกักตัวสิบสี่วัน
ตามสถานที่ที่รัฐบาลกำหนดนะสถานทูตในต่างประเทศบอกว่า
บอกแล้วนะคะ บอกคนไทยทุกคนที่จะกลับเมืองไทยแล้วนะคะ
แต่ก็ไม่เข้าใจเหมือนกันทำไมเขาบอกว่าเขาไม่รู้
อันนี้ไม่รู้เหมือนกันไม่เข้าใจ
โศกองทัพเรือพลเรือโทประชาชาติสิริสวัสดิ์บอกว่า
กลุ่มคนไทยที่ส่งตัวจากสนามบินสุวรรณภูมิเมื่อวานนี้
ช่วงห้าทุ่มกับวันนี้เนี่ยก็ไปพักที่อาคารรับรองที่ฐานทัพเรือสัตหีบ
ใช้อาคารหมายเลขสามถึงแปดจากการคัดกรองเนี่ยค่ะ
ก็ พื้นที่สีแดงเนี่ยนะมีอยู่สองร้อยเก้าสิบเอ็ดคนมีไข้คนหนึ่ง
พอมีไข้ปุ๊บเขาก็ส่งไปโรงพยาบาลนะคะ
เบื้องต้นก็ส่งไปโรงพยาบาลศิริกิจในจำนวนนี้คนที่มาถึง
คนเจ้าหน้าที่ทหารเรือบอกว่าเจรจาแล้วค่ะ
เกลี้ยกล่อมแล้วคุณไปถึงสถานที่กักตัวแล้ว
แต่คุณไม่ยอมกักตัวคุณขอออกไปมันก็มีไง
คืออันนี้ก็เป็นปัญหาที่จะต้องสื่อสารให้เข้าใจตรงกัน
แล้วทุกคนก็ต้องยอมรับมาตรการแล้วก็ปฏิบัติอย่างเคร่งครัดด้วยนะคะ
เอาว่าเผื่อใครยังไม่แน่ใจเรื่องสถานที่กักตัว
ดูแล้วรู้สึกมันไม่ปลอดภัยหรือเปล่า

เผื่อมีครอบครัวใครกำลังจะเดินทางกลับมาอีก
แล้วจะต้องไปถูกกักตัวจะได้สบายใจนะคะ
ว่าเขามีมาตรการดูแลที่ค่อนข้างเคร่งคัดแล้วก็ชัดเจน
ไปดูที่ฐานทัพเรือสัตหีบจังหวัดชนบุรีค่ะ
ตรงนี้เนี่ยมีผู้ที่ถูกกักตัวอยู่สองร้อยเก้าสิบเอ็ดคน

เราก็ส่งทีมข่าวไทยรัฐทีวีลงพื้นที่ไปที่อาคารรับรอง
ซึ่งเป็นสถานที่กักตัวของคนที่เดินทางกลับมาจากอเมริกา
และฮังการีคืนที่ผ่านมาค่ะ
เป็นอาคารรับรองหมายเลขสามถึงแปดนะคะ
ที่นี่มีเจ้าหน้าที่คอยดูแลตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงค่ะ
มีแนวกั้นเขตพื้นที่ควบคุม
ไม่อนุญาตให้คนที่ไม่เกี่ยวข้องเข้าไปในพื้นที่โดยเด็ดขาด
กรณีถ้าสมมุติว่าญาติหรือครอบครัวจะไปเยี่ยม
เขาก็จะมีให้ฝากของไว้ได้นะคะ
นี่นี่คือจุดฝากของทหารเรือเขาจะประจำอยู่ตรงจุดนี้
ตั้งจุดตรวจแล้วก็อำนวยความสะดวกให้กับญาติของคนที่ถูกกักตัวด้วย

จะเป็นของกินของใช้เสื้อผ้าหรืออะไรก็แล้วแต่เนี่ย
มาที่ห้องปาการังห้องนี้เลยอยู่ที่อาคารรับรองหนึ่ง
ฝากได้ทุกอย่างยกเว้นยาเสพติดฝากไม่ได้นะคะ

เครื่องดื่มแอลกอฮอลก็ฝากไม่ได้นะคะ
เพราะว่าถือว่าเป็นของผิดกฎหมาย

มีการจัดจำแนกแล้วก็ฉีดฆ่าเชื้อก่อนด้วย
ถ้าสิ่งของไหนที่มันไม่จำเป็น

ก็จะส่งคืนให้กับญาติต่อหน้าตรงนั้นเลยว่า
อันนี้ไม่ได้นะครับขออนุญาตเอากลับไปแบบนั้น

จะปิดให้บริการห้าโมงเย็นนะคะ

แต่ละชิ้นส่งให้กับผู้ที่ถูกกักตัว

คุณต้องกักตัวอยู่คนเดียวไม่ต้องเจอ
ไม่ต้องสัมผัสไม่ต้องพูดคุยกับใคร

ถูกต้องเขาก็ทำกันอย่างเคร่งครัดนะคะ
ส่วนครอบครัวครอบครัวหนึ่งนะคะ
ลูกสาวถูกกักตัวอยู่ที่ฐานทัพเรือสัตหีบ
เป็นครอบครัวนามสกุลพัฒนกิจค่ะ

น่าจะมีอาการเจ็ตแล็กก็เลยไม่ค่อยได้พักพอ

เรียบร้อยนะแต่ว่าที่ทางเกาหลีที่สนามบินเขาบอกว่าใช้ไม่ได้ ก็ติดต่อมาทางสถานทูตของไทยนี่แหละให้ติดต่อไปทางหนูก็คือติดต่อไปติดต่อมาก็เครื่องบินก็ออกไปแล้วก็เลยต้องคอยมาเมื่อ คืนนี้ เลยตก เครื่อง ก็รอก็นอนอยู่ที่สนาม บินน่ะเลยตกบินต้องรอ คืน หลายชั่วโมงกันแล้วผมว่ามันเสี่ยงอะตรงนั้น แล้วก็มีอีกคน
ที่เดินทางกลับมาจากประเทศฮังการีทีมข่าวเราได้คุยค่ะเธอชื่อคุณอ้น
เธอบอกว่าตอนนี้เขาบอกว่าเข้าพักที่อาคารเจ็ดของอาคารรับรองฐานทัพเรือสัตหีบนะคะ
คุณอ้นมากับภรรยาสองคนเขาบอกเขาพอใจ
เขาพอใจกับการถูกกักตัวที่นี่แม้จะยอมรับว่าตอนจะเดินทางกลับมาเนี่ย
ตัวกักตัวเองที่บ้านแล้วคนในครอบครัวเนี่ยจัดบ้านในกรุงเทพ
เข้าของเครื่องใช้รอไว้หมดแล้วอะแต่มาตรการมาแบบนี้ว่าต้องกักตัวที่นี่
ก็ได้ก็โอเคแล้วเขาก็แฮปปี้
ทุกคนเขาอยากกักตัวหมดแล้วครับแต่แค่เขาไม่ชี้แจงให้เราว่าเราต้องไปยังไงทำทำอะไรต่อไป เขาไม่บอกว่า step by step นี้ อืม
อ้ำอึ้งถามถามอะไรก็ไม่ตอบคนเรามันแบบเหนื่อยเดินทางมันเหนื่อย
แล้วก็ไม่รู้จะไปไหนต่อมา ล้างเราไว้ห้าหกชั่วโมงนี้หรอก

คุณผู้ชมคะทีนี้ค่ะไปดูความเป็นอยู่ของคนไทยที่ถูกกักตัวอยู่หน่อยนะคะ
อยากจะให้เห็นว่าเออเขาอยู่กันยังไงกักตัวตามสถานที่ที่ภาครัฐกำหนดเนี่ยนะ
คนนี้นะคะเขาไปกักตัวที่ฐานทัพเรือสัตหีบตั้งแต่เมื่อคืน
เขาก็โพสต์ข้อความแล้วก็โพสต์ภาพ
เขาบอกว่าเต็มใจทำตามกฎยอมรับการกักตัวในครั้งนี้

คนที่ยอมไปกักตัวเราชื่นชมจริงนะคะ นี่คือสิ่งที่ถูกต้องใช่ค่ะ
เพื่อความปลอดภัยของตัวคุณเองและคนในครอบครัวคุณด้วย
แล้วก็โพสต์ภาพข้าวมื้อแรกมื้อเช้า
เขาบอกเลยว่ามีทหารหล่อมาส่งข้าวให้ถึงหลังบ้านนี่
มีทหารหล่อมาส่งข้าวถึงหลังบ้าน
นี่นะคะ สบายเหมือนกันนะไม่ต้องอยู่บ้านแล้วมานั่งคิดว่าวันนี้จะสั่งอะไรมาทานอะ
มีคนหาอาหารมาให้นี่ค่ะ
เอานมมาวางให้นี่นะคะ มีข้าวสวยร้อน
กับหมูผัดพริกแกง

มีกาแฟด้วย อันนี้มื้อเที่ยง นี่นะคะ โอ้โห ครบเลยนะ

ใครที่จะต้องมากักตัวที่นี่

คือให้ข้อมูลได้เป็นอย่างดีมากแล้วเนี่ยค่ะชักรอกส่งอาหารไปให้อาหารเขาก็หาให้
ก็คือกินหรูอยู่สบาย สบายจริงนะกับข้าวก็ดูสิจริงค่ะ
ไม่ได้แบบว่าน้อยหรือว่าอะไรเลยก็ดูน่าจะกินอิ่มน้ำกันอยู่
เนี่ยค่ะเขาบอกว่าผัดกะเพราปลาเนี่ยไม่ธรรมดาเลยนะคืออร่อยมากนะ
โอ้ ทีนี้ค่ะเขาใช้อาคารรับรองที่อ่าว
ดงตานฐานทัพเรือสัตหีบจังหวัดชนบุรีนะคะเป็นสถานที่กักตัว
ก่อนหน้านี้เคยกักตัวคนไทยที่กลับมาจากเมืองอูฮันของจีน
ศูนย์กลางการแพร่ระบาดของโควิดสิบเก้าอะค่ะใช้ที่เดียวกัน
แต่เขาก็ทำความสะอาดฆ่าเชื้อเตรียมรองรับคนที่จะต้องมากักตัว
อย่างต่อเนื่องตรงนี้อะนะคะสำหรับพื้นที่อาคารเนี่ยค่ะ
มีหกอาคารตั้งแต่อาคารหมายเลขสามถึงหมายเลขแปด
หนึ่งอาคารมีห้องพักยี่สิบเก้าห้องค่ะ รองรับได้หนึ่งร้อยสี่สิบห้าคนนะคะ
ตอนนี้กักตัวอยู่ห้องนอนละสามคนแต่เขาไม่ได้ให้กักตัวแบบสามคน
นอนเตียงติดติดติดติดกันแบบแออัดนะคะเขาแยกระยะห่างสองเมตร
แล้วเขาก็บอกว่าจะต้องปฏิบัติตัวอย่างไรถ้าอยู่รวมกันในห้องห้องเดียวอย่างนี้นะคะ
ก็แบ่งชายหญิงค่ะแต่ถ้ามากันเป็นครอบครัว
เดี๋ยวเจ้าหน้าที่จะดูแลให้ว่าจะอยู่กันยังไงแบบเป็นครอบครัวนะคะ
แต่ถ้ามีลูกเล็กก็อาจจะต้องดูแลเป็นพิเศษ
อาคารรับรองหนึ่งกับสองเนี่ยค่ะก็ใช้สำหรับเจ้าหน้าที่ที่ไปทำงาน
ก็จะแยกแยกอาคารไปเลยแบบนี้นะคะอืม
ทีนี้คุณผู้ชมหลายท่านก็ยังคงข้องใจแหละเนาะว่า
แล้วห้องเดียวอยู่กันสามคนอยู่ยังไงอะ
ก็มีหลายคนที่ถูกกักตัวอยู่ตามสถานที่ต่างโพสต์ลงโซเชียลมีเดียนะคะ
เนี่ยค่ะอยู่เนี่ยทุกคนก็พูดเป็นเสียงเดียวกันว่ากินหรูอยู่สบาย
ฟรีอยู่ฟรีสักสิบสี่วันนะจ๊ะขอบคุณรัฐบาลที่มองเห็นความปลอดภัยของคนไทย
ทุกคนตอนนี้เหมือนเป็น challenge อาหารของคนกักตัวนะคะ
โพสต์กับข้าวอันนี้น่าจะเป็นข้าวผัดกับแกงจืดเนาะ
นี่ก็น่าจะเป็นเหมือนคณะหมูชิ้นอะไรแบบนี้
คือหลายคนก็บอกว่าที่นี่อยู่สบายนี่ค่ะนอนสบายจริง
นี่เหมือนไปไปพักผ่อนอะใช่ใช่เออคือเขาบอกว่า
อย่างคุณผู้ชมเห็นไหมที่ปลายเท้าของผู้หญิงคนนั้นคือเตียงอีกเตียงนึงที่เขาแยกออกไปอะค่ะ
อันนี้คือเขาก็พยายามจัดโซนนะคะ
ก็ถือว่าค่อนข้างตรงตามมาตรการแล้วก็ปลอดภัยในระดับหนึ่ง
หลายคนก็บอกว่าอยู่ที่นี่สบายจริงเพราะว่าเขาก็ดูแลตลอดเจ้าหน้าที่ทุกคนก็ใจดี
แล้วพามาเนี่ยก็ไม่ได้รู้สึกว่าอึดอัดหรือว่าแบบยังไงเนี่ยเขาบอกว่า
ถ้าไม่เชื่อว่ามันสบายก็มาอยู่ด้วยกันก็ได้
โรงแรมอิลิแกนเนี่ยค่ะนอนโรงแรมทุกคนก็มานอนโรงแรมกัน
คือขอบคุณนะคะชื่นชมพวกคุณทุกคนที่ยอมกักตัวตามมาตรการของภาครัฐนะคะ
แล้วก็ดีใจด้วยที่อยู่อย่างสบาย กักตัวอย่างมีความสุข ค่ะ ใช่
แล้วขอให้ไม่ป่วยนะคะกักตัวไม่ได้หมายความว่าคุณป่วยนะ
แต่กักตัวเพื่อดูอาการถ้าไม่ป่วยเนี่ยเออดีดีแล้วแล้วหลังจากนั้นคุณจะได้กลับบ้านได้
คนที่บ้านคุณเขาจะได้ไม่ต้องเดือดร้อนไปด้วยนะคะ
ทีนี้ค่ะทีมข่าวของเราได้โทรศัพท์คุยกับน้องคนนึง
เขาไปกักตัวที่ฐานทัพเรือสัตหีบน้องคนนี้เป็นนักเรียนแลกเปลี่ยนที่สหรัฐอเมริกานะคะ
ทีมข่าวของเราโทรไปถามว่าไปกักตัวที่ฐานทัพเรือสัตหีบแล้วเป็นยังไง
เป็นยังไงบ้างน้องก็บอกว่าเดิมเนี่ยอยู่ที่สหรัฐอเมริกา ก็ตั้งใจว่าจะอยู่จนกว่าจะเรียนจบ
แต่ตอนนี้โอ้โหเราก็รู้ตัวเลขสหรัฐอเมริกาผู้ป่วยโควิด สิบเก้า เนี่ยมากที่สุดนะคะ
แล้วจริงสหรัฐไล่นักเรียนแลกเปลี่ยนคือคนที่ไม่ได้เป็นพลเรือนของสหรัฐ
ไม่ได้ถือกรีนการ์ดเนี่ยนะคะไล่กลับประเทศหมดเลยนะคะทุกคนก็เลยต้อง จำเป็นต้องเดินทางกลับต้องกลับ
พอมาถึงสนามบินสุวรรณภูมิประมาณห้าทุ่มครึ่งเจ้าหน้าที่ประกาศว่าต้องกักตัวสิบสี่วัน
เธอก็ยอมปฏิบัติโดยดี ก็ร่วมเดินทางมาที่ฐานทัพเรือสัตหีบแล้วก็บอกเลยว่าโอ้โหพี่สบายมากเลย ค่ะ
สบายมากเลยอยู่กับเพื่อนสามคนพอถึงเวลาปุ๊บหมอมาตรวจไข้ถึงเวลาปุ๊บข้าวปลาอาหารมาส่งถึงห้อง
เอาจริงๆสบายจริงๆนะเพราะว่าคนที่อยู่บางทีเนี่ยอยากจะไปตรวจอยากตรวจแทบตายอะ ก็ไม่มีหมอมาตรวจให้นะ เออเดี๋ยวลองลองฟังดูนะคะ ตอนที่ก่อนจะขึ้นห้องเขาก็มีอาหารให้ แต่ว่ามื้อแรกเขาก็ไม่ให้เป็นมาม่าเพราะว่ามันดึกแล้วเขาก็คงจะเตรียมอะไรไม่ทันใช่ไหมคะก็มีเป็นมาม่ามีนม มี แล้วก็มีน้ำให้
ในห้องก็มีน้ำแบบประมาณสิบแพ็คใหญ่แล้วก็หน้าห้องก็ยังมีอีกสี่แพ็ค แล้วก็ของใช้ในห้องก็เขาก็มีให้พร้อมค่ะแล้วก็เขาก็จะมีให้ add ไลน์ เป็นเป็นกลุ่มเป็นตึกค่ะแล้วก็ถ้ามีใครขาดเหลืออะไรก็คือ
ชมน้องค่ะอันนี้คือคนที่ยอมไปกักตัวแต่โดยดีตั้งแต่สนามบินสุวรรณภูมิไม่มีอิดออดอะไร
ส่วนอีกคนนึงค่ะคือคนนี้ เขากลับบ้าน แล้วเขาก็กลับมารายงานตัวตามการเรียกตัวของเจ้าหน้าที่
บอกว่าไม่ได้หนีก็เจ้าหน้าที่ปล่อยตัวกลับเธอก็กลับ
แต่พอเรียกให้มารายงานตัวเพื่อกักตัวเธอก็มา
ก็มารายงานตัวตั้งแต่ช่วงบ่ายของวันนี้นะคะ
เธอบอกว่าเธอก็เป็นหนึ่งในรายชื่อที่เขาแชร์กันนี่แหละว่ากลับบ้านไปเฉยเลยอะไรอย่างนี้
เธอก็บอกว่าก็รู้สึกไม่ดีเหมือนกันเพราะว่าชื่อหมายเลขพาสปอร์ตอะไรอย่างนี้ที่หยงที่อยู่เขาแชร์กันไปหมด
ก็โดนคุกคามอยู่บ้างพอสมควร

ก็มีคนที่ยอมกักตัวนะคะ คนที่เขาแบบโอเคไปไหนก็ได้แต่ว่าพาไปสักทีเถอะเพราะว่าทั้งเหนื่อยทั้งหิวทั้ง อยากพักผ่อนอะไรอย่างเงี้ยค่ะคนที่ยอมไปกักตัวก็มีนะคะ ซึ่ง ซึ่งพอเขาบอกว่าเขา อืม
แต่ยังไงก็ตามก็อยากจะให้ทุกคนปฏิบัติตามมาตรการของภาครัฐนะคะเพราะว่านี่คือเรื่องสำคัญจริงๆเพื่อความปลอดภัยของตัวคุณเอง
ของคนในครอบครัวคุณและความปลอดภัยของทุกคนในสังคมด้วยขอบคุณคนที่ให้ความร่วมมือแต่โดยดีขอบคุณคนที่อะยอมกลับมารายงานตัวถึงแม้ว่าปล่อยกลับบ้านไปแล้วค่ะ
แต่คนที่ยังไม่รายงานตัวนี่สิคะก็จะต้องถูกดำเนินการตามมาตรการขั้นตอนของกฎหมาย
ถ้าคุณบอกว่าอยากให้สถานการณ์นี้มันผ่านไปเร็วแต่คุณยังไม่ให้ความร่วมมือแบบนี้มันก็จะยังไม่ผ่านไปแน่นอน นะคะ
ทีนี้แต่ละจังหวัดเองเนี่ยเขาก็รับคำสั่งโดยตรงจากนายกรัฐมนตรีเหมือนกันนะคะ
อย่างที่บอกไปว่ากลุ่มคนหนึ่งร้อยห้าสิบสองคนที่ไม่ได้ถูกกักตัวแล้วก็เดินทางกลับบ้านเนี่ย
แต่ละคนมีภูมิลำเนาหลากหลายแต่ละจังหวัดเขาก็ไปตามเลยนะคะ
ตามทั้งที่อยู่ตามทั้งชื่อเจอคนที่ว่าเป็นไข้สูงแล้วก็อาศัยช่วงชลมุนกลับไปด้วยนะคะ
ว่าราชการจังหวัดบุรีรำแล้วก็หน่วยงานที่เกี่ยวข้อง
ออกมาแถลงผลการติดตามตัวบุคคลที่เดินทางกลับจากต่างประเทศ
แล้วปฏิเสธการกักตัวเฝ้าระวังโควิด สิบเก้า ที่สุวรรณภูมินะคะ
เขาบอกว่ามีผู้โดยสารที่เป็นชาวบุรีรำสามคนด้วยกัน
คนแรกเป็นผู้ชายอายุยี่สิบสองปีเป็นชาวอำเภอโนนสุวรรณค่ะ
คนที่สองเป็นผู้ชายอายุสามสิบสองปีเป็นชาวตำบลละหารทรายนะคะ
อยู่บุรีรำทั้งคู่ปรากฏว่า ชายที่อายุสามสิบสองปีชาวอำเภอละหารเนี่ย
วัดแล้วเขามีไข้สูงถึง สามสิบเจ็ดจุดเก้า องศาเซลเซียสค่ะ
อันนี้คือผิดกฎเต็มเลยเพราะว่ามันอยู่ในอาการที่เข้าข่ายเสี่ยงจะติดโควิดสิบเก้า
ถูกดำเนินคดีทันทีเลยนะคะข้อหาหลบหนีการกักตัวตามพรบโรคติดต่อ
แล้วก็ต้องนำตัวภรรยาและญาติของเขาที่สัมผัสใกล้ชิดเนี่ย
เข้าสู่กระบวนการกักตัวเป็นเวลาสิบสี่วันทันทีเลย
กลับไปเดือดร้อนครอบครัวอีกค่ะส่วนคนที่สามนะคะเป็นชายอายุห้าสิบห้าปี
เดินทางจากกรุงเทพด้วยรถไฟไปลงที่สถานีรถไฟบุรีรำ
ผู้ว่านำเจ้าหน้าที่ไปรอเลยค่ะ พอรู้ว่าขึ้นรถไฟขบวนไหนมา
เจ้าหน้าที่ยืนรอรับแล้วค่ะลงมาปุ๊บเจ้าหน้าที่ก็รับมาเลย
แล้ว ผู้โดยสารที่นั่งมาพร้อมกับเขาจากต้นทางสิบแปดคนอะ
ขอโทษนะคะก็ต้องซวยไปด้วยค่ะ
คนนี้เลยต้องโดนกักตัวไปด้วยเลยนะคะสิบสี่วัน
เบื้องต้นชายวัยห้าสิบห้าปีคนนี้เขาบอกว่าไม่เห็นเจ้าหน้าที่มาแจ้งให้กักตัวเลย
เขาก็เลยเดินออกมาจากอาคารผู้โดยสารสนามบินสุวรรณภูมิตามปกติ
แต่ว่าต่อให้เจ้าหน้าที่ไม่แจ้งคุณก็ต้องรู้ตัว
เพราะมันเป็นกฎระเบียบที่ออกมาอยู่แล้วว่าถ้าคุณเดินทางกลับมาจากต่างประเทศ

อีกหนึ่งจังหวัดคือขอนแก่นนะคะมีผู้โดยสารเดินทางกลับจากต่างประเทศห้าคน
ทั้งห้าคนก็เข้าพบเจ้าหน้าที่ศูนย์ดำรงธรรมจังหวัดขอนแก่น
เข้าสู่กระบวนการกักตัวเป็นเวลา สิบสี่ วันที่โรงพยาบาลขอนแก่นเรียบร้อยแล้ว
ให้ผู้สัมผัสใกล้ชิดทุกคนเข้าสู่กระบวนการกักตัวเองอยู่ที่บ้านตามมาตรการการป้องกัน
ใครมีไข้สูงก็ต้องแจ้งเจ้าหน้าที่ทันที
เพื่อที่จะได้ดำเนินการได้อย่างทันท่วงที

คุณก็ไปเดือดร้อนคนที่บ้านและคนที่ใกล้ชิดหรือคนที่เดินทางพร้อมกับคุณ
ให้เขาต้องโดนกักตัวไปด้วยทั้งที่ มันควรจะเป็นคุณคนเดียว
มาหนึ่งชั่วโมงแล้วเจ้าหน้าที่คงไปรอรับอยู่ที่สถานีรถไฟเรียบร้อยแล้ว
แต่คิดว่าคนในขบวนรถไฟก็น่าจะต้องโดนกักตัวไปด้วยเหมือนกัน
นครราชศรีมาค่ะ หญิงสาวอายุ สิบแปด ปี ชาวตำบลจอหอ
แล้วก็ชายวัยสามสิบสองปีชาวตำบลหนองบัวสาลาอำเภอเมืองนครราชศรีมา
ก็เข้ารายงานตัวที่ศูนย์ดำรงธรรมจังหวัดแล้วเหมือนกันนะคะ

ส่วนอีกคนนึงมีภูมิลำเนาอยู่จังหวัดอื่นแต่ว่ามาอาศัยอยู่ที่อำเภอสูงเนินค่ะ
ฝ่ายปกครองอำเภอแล้วก็เจ้าหน้าที่สาธารณสุขกำลังเร่งติดตามตัวอยู่นะคะ
ทีนี้ค่ะที่จังหวัดสงขลาค่ะศูนย์ดำรงธรรมบอกว่ามีนักท่องเที่ยวที่มีภูมิลำเนาอยู่ในจังหวัด หนีการกักตัวที่สนามบินสุวรรณภูมิสี่คนแต่ว่าติดต่อขอรายงานตัวครบหมดแล้วนะคะ
รายงานตัวที่นครราชศรีมาหนึ่งคนที่ท่ากาศยานสุวรรณภูมิหนึ่งคน
ที่จังหวัดราชบุรีหนึ่งคนที่หัดใหญ่อีกหนึ่งคนเพื่อเข้าขั้นตอนการกักตัวสิบสี่วันค่ะ
ส่วนที่ชนบุรีค่ะเจ้าหน้าที่อำเภอสัตหีบเดินทางไปรับตัวผู้หญิงคนหนึ่งอายุห้าสิบ
เดินทางกลับจากญี่ปุ่นเมื่อคืนนี้ที่ปฏิเสธการกักตัวที่สนามบินสุวรรณภูมิค่ะ
ก็ไปรายงานตัวที่ศูนย์ดำรงธรรมจังหวัดแล้วนะคะเพื่อเข้าสู่กระบวนการกักตัว
ผู้หญิงคนนี้บอกว่าเดินทางมาจากญี่ปุ่นถึงสนามบินสุวรรณภูมิบ่ายสามโมงครึ่ง
ขั้นตอนการตรวจวัดไข้ก็อุณหภูมิไม่สูงเพราะว่าอุณหภูมิแค่
เจ้าหน้าที่ก็เก็บพาสปอร์ตเอาไว้แล้วบอกว่าเดี๋ยวมีคนมารับเพื่อไปกักตัว
เธอบอกว่าเธอก็เลยปฏิเสธเพราะว่าเที่ยวบินก่อนหน้านี้ไม่เห็นกักตัวเลย
คนไทยและชาวต่างชาติผู้หญิงคนนี้ก็เลยออกจากสนามบินสุวรรณภูมิ
สี่ทุ่มมาถึงตั้งแต่บ่ายสามครึ่งเรียกแกรปคาร์กลับบ้านที่สัตหีบ
ตั้งใจว่าจะมากักตัวที่บ้านเพราะว่าอยู่บ้านคนเดียว
แต่สุดท้ายเธอก็ยอมไปรายงานตัวแล้วนะคะ
ส่วนที่จังหวัดสุโขทัยนะคะมีผู้หญิงคนหนึ่งเดินทางกลับจากสหรัฐอเมริกาเมื่อคืนนี้
โดยมีคุณแม่แล้วก็น้าชายขับรถกระบะไปรับที่สนามบินค่ะ
แล้วก็ให้ผู้หญิงคนนี้นั่งท้ายกระบะคือนั่งข้างหลังเลยค่ะ
ไม่ได้เข้ามาในรถนะนั่งท้ายกระบะขับกลับสุโขทัย
ก็มีการประสานศูนย์ดำรงธรรมจังหวัดเข้าสู่กระบวนการกักตัวแล้ว
ยืนยันว่าหลังกลับถึงบ้านก็แยกตัวออกมาอยู่คนเดียว
แล้วก็ทุกคนพูดเป็นเสียงเดียวกันนะคะว่าไม่ได้หนี
เพราะมีใบรับรองแพทย์ชัดเจน
แต่ก็อย่างที่บอกว่ามันคนละประเด็นกัน
มันคือเรื่องของการปฏิเสธไม่ให้ความร่วมมือในการกักตัวนะคะ
เจ้าหน้าที่สาธารณสุขก็ต้องให้คุณแม่กับน้า
น้าชายที่ขับรถมารับเนี่ยกักตัวด้วยเหมือนกันสิบสี่วัน
ถามว่า สามสิบเจ็ดจุดเก้า เนี่ยถือเป็นไข้สูงแล้วเหรอ

เกิน สามสิบเอ็ดจุดห้า คือมีไข้แล้ว เพราะฉะนั้น

คือที่เราต้องให้ความสำคัญกรณีคนที่เดินทางมาจากต่างประเทศ
แล้วเดินทางเข้ามาในประเทศไทยเนี่ยนะคะ
ก็เพราะว่าทางศูนย์บริหารสถานการณ์โควิดสิบเก้า

ถ้าดูตัวเลขผู้ป่วยด้วยโรคโควิดสิบเก้าที่เพิ่มขึ้นอย่างต่อเนื่องเนี่ย
หนึ่งในกลุ่มคนสำคัญที่ทำให้จำนวนคนติดเชื้อเพิ่มขึ้น
ก็คือกลุ่มคนที่เดินทางมาจากต่างประเทศเข้ามาในประเทศไทย
คือเราไม่ได้โทษกลุ่มบุคคลกลุ่มนั้นแต่เพียงอย่างเดียว

ที่มาทำให้จำนวนตัวเลขผู้ป่วยด้วยโรคโควิด สิบเก้า ในประเทศไทยมันเพิ่มมากขึ้น
คือวันนี้ตัวเลขผู้ป่วยที่เพิ่มขึ้นอยู่ที่ แปดสิบเก้า ราย
ถือเป็นครั้งแรกตั้งแต่ ยี่สิบเจ็ด มีนาคมมั้งที่ตัวเลขน้อยกว่าร้อยราย
แต่ก็ยังเป็นตัวเลขที่ไม่น่าพอใจ
เพราะยังมีผู้ป่วยเพิ่มมากขึ้นอย่างต่อเนื่อง

นี่แหละปัญหาสำคัญคือคนที่เดินทางมาจากต่างประเทศนี่แหละ
มาทำให้ผู้ป่วยมันมีเพิ่มมากขึ้นนะคะ
เดี๋ยวเรามาดูตัวเลขล่าสุดจากการแถลงของวันนี้กันหน่อยนะคะ

ก็แบ่งเป็นผู้ป่วยที่มีประวัติสัมผัสกับผู้ป่วยก่อนหน้านี้
หรือไปในสถานที่ที่มีการแพร่ระบาด สามสิบสาม รายค่ะ
ติดเชื้อจากสนามมวยยังมีอยู่นะคะสองราย
สถานบันเทิงสองราย
สัมผัสใกล้ชิดกับผู้ป่วยที่ยืนยันก่อนหน้านี้ ยี่สิบเก้า ราย
กลุ่มผู้ป่วยรายใหม่ค่ะ สี่สิบแปด ราย
แบ่งเป็นคนที่กลับมาจากต่างประเทศยี่สิบเอ็ดราย
นี่ไงคะ ยี่สิบเอ็ดรายค่ะ
แล้วก็ในจำนวนนี้เนี่ยเป็นคนไทยสิบแปดนะคะ
เป็นคนที่สัมผัสผู้ที่เดินทางจากต่างประเทศเจ็ด
ไปในสถานที่ชุมชนห้าราย
แล้วก็คนที่มีอาชีพเสี่ยงเนี่ยสิบสองราย
บุคลากรทางการแพทย์ยังน่าเป็นห่วงนะคะ
เพราะว่าติดโควิดสิบเก้าเพิ่มขึ้นทุกวัน

แล้วก็มีกลุ่มที่อยู่ระหว่างการสอบสวนโรคแปดรายค่ะ
มีคนที่รักษาหายและกลับบ้านได้แล้วสามสิบเอ็ดรายนะคะ
มีคนเสียชีวิตเพิ่มอีกหนึ่งราย
ทำให้ผู้ป่วยสะสมณตอนนี้ตัวเลขอยู่ที่ สองพันหกสิบเจ็ด รายแล้วค่ะ
แต่ตัวเลขคนที่รักษาหายแล้วกลับบ้านได้แล้วเนี่ย
ตัวเลขสูงอยู่นะคะหกร้อยสิบสองรายนะคะ
ก็ยังต้องเป็นกำลังใจให้กับคนที่ป่วยด้วยโรคโควิด๑๙
ต้องบอกว่า ตรวจเจอเร็วหายเร็วและรักษาหายนะคะ
ตอนนี้ยังอยู่โรงพยาบาล หนึ่งพันสี่ร้อยสามสิบห้า รายค่ะ
ผู้เสียชีวิตสะสมเนี่ยยี่สิบรายแล้ว
แล้วต้องบอกว่าผู้เสียชีวิตส่วนใหญ่เป็นคนที่สูงอายุนะคะ
ล่าสุดคนที่เสียชีวิตเพิ่มเนี่ยเป็นผู้ชายไทย
อายุเจ็ดสิบสองปีมีโรคประจำตัวความดันโลหิตสูง
ไขมันในเลือดสูงเป็นเบาหวานด้วยค่ะ
เข้ารับการรักษาตัวที่สถาบันโรคทรวงอกจาก
ติดตามตั้งแต่สองเมษายนอาการไม่ดีขึ้น
แล้วก็มาเสียชีวิตเมื่อวานนี้สามเมษายนนะคะ
โศกสบคบอกว่ากลุ่มคนที่มีอายุยี่สิบถึงยี่สิบเก้าปี
เป็นกลุ่มที่มีโอกาสแพร่เชื้อมากที่สุดนี่ไงฮะ
น่าเป็นห่วงค่ะแต่ว่าตอนนี้ถามว่าคนในกรุงเทพกับต่างจังหวัด
มีความเสี่ยงอันไหนมากน้อยกว่ากัน
โฆษกบอกว่าพอกันแล้วนะพอกันแล้วนะคะ
เพราะว่าตัวเลขในแต่ละจังหวัดมันเพิ่มขึ้นเยอะจริง
หวังว่าตัวเลขจะลดลงนะคะ หวังว่าจะลดลงเพราะว่าตอนนี้ในต่างจังหวัดนะคะคุณผู้ชมมีผู้ป่วยหกสิบสี่จังหวัดแล้วนะมีแค่สิบสามจังหวัดน่ะที่ยังไม่มีรายงานว่ามีผู้ป่วยติดเชื้อโควิด สิบเก้า
ตอนนี้ทั่วโลกน่าเป็นห่วงค่ะเพราะว่าผู้ป่วยแตะหลักล้านแล้ว สเปนกับอิตาลีมีจำนวนผู้เสียชีวิตมากกว่า หนึ่งหมื่น ศพแล้วนะคะแล้วก็จำนวนผู้เสียชีวิตในสเปนกับอิตาลีคือสูสีกันแล้ว มีรายงานว่าคือในต่างประเทศเนี่ยค่ะท่านโฆษกเป็นคนบอกเองนะมีรายงานว่าในต่างประเทศเค่ะ ขาต้องเลือกแล้วไงด้วยความที่ยา

ให้เป็นแบบนั้นเราต้องร่วมมือกันนะคะ